คัดมาแล้วค่ะคุณ สิบห้า ภาพของของใครคะ

อ่าใช่เลยลิซ่าเลยค่ะ
เพราะว่าหลังจากคว้าอันดับสามนะคะ
ในผู้หญิงหน้าสวยที่สุดในโลก

ครับผม
ไซต์จัดอันดับชื่อดังของระดับโลกนะคะ
ได้ออกมาเปิดเผยร้อยอันดับหญิงสาวที่มีใบหน้าที่สวยที่สุดในโลก

ปีนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ครองอันดับหนึ่งค่ะคุณขา
แต่ว่าลิซ่าก็สามารถจะครองอันดับสาม
ในสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกมาได้

อย่างไรก็ตามทีมงานของเราได้รวบรวม สิบห้า ภาพของลิซ่ามาค่ะ

และนี่ลิซ่าของเรานะคะ สิบห้า ภาพ

ไม่ว่าจะทำผมอย่างไรแต่งหน้าอย่างไร
ดูสวยแล้วก็มีออร่าตลอดเลย

เปลี่ยนเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนก็ลุคก็ไปอีกแบบนึงเลย

เปลี่ยนลุคได้เก๋ทุกลุคเลยนะฮะสำหรับน้องลิซ่า

โอ้โหยินดีกับน้องลิซ่าด้วย
ใช่เลย อันดับสามของโลกค่ะ นะครับผม